มาดูคนนี้หน่อยไหมหายหน้าหายตาไปนาน

เหมือนฤษีจำศีลอยู่ในถ้ำวันนี้ออกจากถ้ำแล้วครับ

ช่วงเช้าที่ผ่านมานี่คือบรรยากาศที่พลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณ
หัวหน้าพักพลังประชารัฐพร้อมคณะนี่ฮะนั่งเป็นประธานเลย
เป็นประธานในพิธีทอดกระถิ่นที่อายุทยาวัดเกาะแก้วและวัดโพเผือกนะครับ
พร้อมทั้งถวายจตุปัจจัยไทยทานสมทบทุนบุรณปฏิสังขรณ์
เสนาสนะสถานของวัดทั้งสองแห่งฮะ
ลุงป้อมเนี่ยทำบุญอุทิศส่วนกุศลให้กับ คุณแม่สายสนีวงสุวรรณด้วยนะครับ
สำหรับบิ๊กป้อมพลเอกประวิตรเนี่ยนะฮะเดินทางมาทอดกฐินสามัคคีที่วัดเกาะแก้วแล้วก็วัดโพเผือกเป็นประจำทุกปีครับ
หลังจากเสร็จงานแล้วลุงป้อมก็ออกมาทักทายประชาชน
ด้วยความกระฉับกระเฉงนะฮะไม่ได้เห็นหน้าค่าตามานานพอสมควรนะ
ใช่ค่ะก็วันก่อนที่หัวหน้าพักเขาไปกินข้าวกันพักร่วม

คนก็เลยตั้งคำถามว่าเอ๊ะลุงป้อมหายไปไหนไม่เห็นหน้ามานานแล้ว

ไม่แน่คุณเข้าวัดไงอาจจะเป็นสุภาพสแล็กสีฟ้าหรือ เปล่า เออ
เป็นไปได้เป็นไปได้ เนี่ยฮะแต่งตัวสุภาพแต่เสื้อข้างในน่าจะเป็นเสื้อเชิ้ต

บรรยากาศก็เป็นไปด้วยความเป็นกันเองนะฮะ
นี่ครับมีสสหลายท่านมีคนคุ้นเคยหลายท่าน
ที่ไปร่วมบุญในครั้งนี้ด้วยนะครับ
ค่ะก็เผื่อใครคิดถึงลุงป้อมว่าเอ๊ะหายไปนาน